เคนย่าเป็นหนึ่งในประเทศในอาฟริกานะครับ
ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปดูชีวิตสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด
ซึ่งเคนย่าก็มีอุทยานแห่งชาติอยู่หลายแห่ง
แต่ที่มีลักษณะเฉพาะจะเรียกได้ว่ามีแห่งเดียวในโลกก็ได้
นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติที่กรุงไนโรบีนะครับ
ลักษณะเฉพาะของที่นี่ก็คือเป็นอุทยานที่ถูกเมืองล้อมรอบ
เวลาไปถ่ายรูปเราก็จะได้เห็นภาพสิงโตที่ฉากหลังจะเห็นเป็นอาคารสูงอยู่ไกลๆนะครับ
แต่ว่าตอนนี้อุทยานแห่งชาติแห่งนี้กำลังถูกคุกคามจากการพัฒนาเมืองที่ขยายอย่างรวดเร็ว
ทำให้เสี่ยงต่อการสูญเสียพื้นที่อุทยาน
รวมถึงสร้างแรงกดดันให้กับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งนี้ครับ
ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติไนโรบี
บรรดาสัตว์ป่าเยื้องย่างไปมา
ท่ามกลางฉากหลังที่เป็นแนวอาคารของกรุงไนโรบี

รอบด้วยเมืองพื้นที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ไร่แห่งนี้
กำลังมีปัญหาระหว่างการอนุรักษ์กับการพัฒนาเมือง Every.
Either with human wildlife conflict, we are dealing with เนลลี่ พาวเมริส เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่า
ทุกวันเราต้องเจอปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์

ที่มีความสนใจที่หลากหลายเกี่ยวกับอุทยาน
แต่ละคนมีความเห็นที่แตกต่าง

เพื่อให้พวกเขาชื่นชอบอุทยานแห่งนี้
รัฐบาลเคนย่าได้ประกาศแผนสร้างทางรถไฟ สิบสอง กิโลเมตร
เชื่อมจากท่าเรือมอมบาซ่ากับกรุงไนโรบี
และต่อไปยังประเทศยูกันด้า
เพื่อแทนที่ของเก่าจากยุคอนานิคมอังกฤษ
โดยจะลดเวลาและค่าใช้จ่าย
รวมถึงปริมาณรถบนถนน
คาดว่าจะเสร็จในอีกสองปีข้างหน้า
ทางเส้นนี้จะตัดผ่านบางส่วนของอุทยาน

และที่ทำธุรกิจนอกอุทยานมีราคาแพงกว่า
แต่สัตว์จะยังสามารถเดินไปมาได้
ใต้ทางรถไฟที่ยกระดับขึ้น
ประธานาธิบดีอูฮูรูเคนยัตต้า

ทางรถไฟจะทำให้เศรษฐกิจในภูมิภาคเติบโต

ค่าขนส่งในภูมิภาคจะลดลงมากกว่าร้อยละหกสิบ
ซึ่งจะทำให้การผลิตขยายตัว
ราคาสินค้าและบริการถูกลง
และนี่คือกำไรที่แอฟริกาฝั่งตะวันออกจะได้
ก่อนหน้านี้มีโครงการตัดถนนผ่านอุทยาน

หลังนักอนุรักษ์นำเรื่องขึ้นศาล
Park, at least we stepped in, we raised a lot of noise, we got meetings with the relevant government agencies, and they've agreed. พอลล่า คาฮุมบู นักอนุรักษ์บอกว่า

ได้แสดงความเห็นประชุมกับหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งทำให้เขาตัดสินใจทำรางรถไฟยกระดับ

ซึ่งจะทำให้เสียหายมากกว่านี้
และเป็นมลพิษต่อสายตา
มันเป็นการประนีประนอมที่เจ็บปวดทั้งสองฝ่าย

ในขณะที่เราเองก็ต้องยอมรับว่า
เป็นข้อตกลงที่ไม่ได้สมบูรณ์ When they're trying to decongest the, the, the traffic in the city.
เนลลี่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่า

ทำให้ไม่มีที่สำหรับการสร้างสาธารณูปโภค
และนั่นต้องทำให้ลุกพื้นที่อุทยาน
เนลลี่บอกว่าเมื่อพวกเขาต้องการแก้ปัญหาจราจร
ก็ไม่มีที่เหลือในเมืองให้ตัดถนน

นั่นจึงทำให้พวกเขาพยายามเข้ามาใกล้อุทยาน

เพราะที่นี่เป็นที่เดียวที่ยังมีที่เหลืออยู่

อยู่ติดกับที่อยู่อาศัยและสนามบินสองแห่ง

ไปจัดการกับสัตว์ที่หลุดออกไป
อย่างเมื่อเร็วนี้ก็มีเสือดาวหลุดไปที่รันเวย์ของสนามบิน
บรรดานักอนุรักษ์กำลังเป็นห่วงการเติบโต
และการพัฒนาของเมืองรอบอุทยาน
ที่กำลังเพิ่มแรงกดดันต่อสัตว์ที่อยู่ในอุทยาน
And it's developing at a monumental rate. It's one of the fastest growing cities in the world. พอลล่าบอกว่าตอนนี้เมืองพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว

ประชากรเพิ่มขึ้นต้องการที่ดินในการพัฒนาอุตสาหกรรม
บ้า นและ สาธารณูปโภคเพิ่ม ขึ้น Pipelines, railways, and drones.
ซึ่งกำลังสร้างแรงกดดัน
มีการวางท่อตัดทางรถไฟหรือถนน
คุกคามพื้นที่ทางเหนือของอุทยาน
นอกจากนั้นทางใต้ก็มีปัญหาเช่นกัน

ที่จะไปขัดขวางการอพยพของสัตว์ป่าทางตอนใต้
ซึ่งนั่นหมายถึงสัตว์ป่าจะถูกจำกัดวงให้อยู่ในอุทยานมากขึ้น

มีแต่สิงโต เสือดาว ควายป่า และนก แต่ไม่มีช้าง
อุทยานแห่งนี้เคยเป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับสัตว์
แต่ตอนนี้กลับต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันของการพัฒนาเมืองที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว